ทีนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่ชัยภูมิ

แต่ชาวบ้านเขาว่าเจอดวงไฟประหลาดเนี่ย
ลอยมาในทุกวันพระค่ะ ลอยไปแล้ว มัน

บ่ชัด แสงนี่อยู่ข้างบ้านนะคะ ข้างช่วงหลังบ้าน กึ่งกลางหลังบ้าน ไปแล้วพุ่น เสียงหมาหอนพร้อม โอ้โหมีเสียงหมาหอนด้วยนะคะ

นั่นแหละแล้วคุณจะเห็นมีไฟวับอยู่ข้างใน

แต่ว่ารักษณะกระพริบกระพริบแบบนี้นะคะ

แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเขาบอกเกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มครึ่ง
อยู่ท้ายหมู่บ้านวังกระทะหมู่สิบสี่
ตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ
ดวงไฟประหลาดที่เห็นเนี่ยนะ
มีคนเขาแสดงความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันออกไป
บางคนเขาก็ว่าเป็นผีกระสือหรือเปล่า
เออส่วนใหญ่นะถ้าเห็นวับเนี่ย

มันวิบไงกระพริบได้ไงแต่บางคนเขาว่าเป็นไฟจากโดรนหรือเปล่า
โรนคือกล้องถ่ายที่มันบินได้ไง

เขาอาจจะถ่ายภาพอะไรของเขาอยู่นักท่องเที่ยว
โอ้ยแล้วหมามันหอนโรนเหรอมันต้องหอนใส่ผี

อันนั้นกระหังค่ะคุณพับน่ะ
จากการสอบถามเจ้าของคลิปไปเนี่ยนะคนที่เห็นดวงไฟเนี่ยนะ
ก็คือคุณพริกไซส์เลิศกระโทกนะคะเขาบอกว่า
ไฟเนี่ยเจอบ่อยมากนะ
ที่บ้านเนี่ยบ้านเขาอยู่ติดป่าท้ายหมู่บ้าน
พอหมาเห่าหอนยังไง
ตัวเองก็จะตกใจแล้วตื่นขึ้นมาดูว่าหมาหอนอะไร
แล้วก็เจอกับดวงไฟประหลาดนี้ค่ะลอยเหนือต้นไม้เป็นประจำ
ซึ่งดวงไฟก็จะค่อยลอยกระพริบกระพริบแล้วหายไปริมสระน้ำท้ายหมู่บ้านในป่า

มันแว๊บแล้วก็เหมือนค่อยเคลื่อนหายไปทางนั้นนะคะ
แล้วก็เคยมีผู้เท่าผู้แก่เนี่ยนะชาวบ้านเนี่ยนะ
ที่เขาออกมาดักหนูมาจับหนูอะเขาบอกว่าเขาเคยเห็นเหมือนกันอะไอ้ไฟประหลาดดวงเนี้ย
แต่ก็ยังไม่สามารถมีใครพิสูจน์ได้ว่าตกลงมันคือไฟอะไรกันแน่
ชาวบ้านส่วนใหญ่เลยนะเขาก็เชื่อกันว่าผีกระสือที่มันมาออกหากินในช่วงกลางคืน
โดยเฉพาะวันพระไหม แต่ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยังไม่สามารถหาคำตอบหรือว่าพิสูจน์ได้มันก็ยังเป็นปริศนา นั่นไง
แต่เดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ
เล่าให้ฟังยังไงดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเนาะ